ต้องเลือกตั้งแล้วพักถ้ามีพัก

แต่ว่าคิดว่าในทางการเมืองมันต้องมีนั่นแหละ
พรรคการเมืองที่จะเสนอพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายก ครับ
จับกลุ่มกันได้ก็ไปเสนอในสภา ครับ
เพื่อให้โหวตเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
ซึ่งจะมีสวเนี่ย ร่วมโหวตด้วย
เพราะบทเฉพาะการที่สวร่วมโหวตด้วยยังถึงปีหกเจ็ด

เพราะว่าสวจะร่วมเลือกนายก
ในการเลือกนายกหลังเลือกตั้งครั้งหน้าอย่างแน่นอน
ความหมายคือถ้าพลเอกประยุทธ์ท่านจะประสงค์
เป็นนายกต่อแล้วมีพรรคเสนอท่าน แม้จะเป็นได้สองปี อ่า

ฟังจากคุณธนกรเมื่อสักครู่นี้คุณธนกร
อยู่พรรคพลังประชารัฐ คุณธนกร
ส่วนตัวก่อนนะยังไม่เกี่ยวกับพรรคนะ แต่ครับ
มันก็มีมีทางที่มันจะสามารถไปเสนอ

หาเสียงหรือบอกกับประชาชนได้ว่า

แต่แคนดิเดตนายกของเราที่ชื่อพลเอกประยุทธ์
ก็มีความดีแบบนั้นทำงานแบบนี้ผมก็นึก
ผมก็นึกตามนะครับเอ่อที่ว่าเป็นกลยุทธ์เนี่ย
นึกตามที่คุณธนากรพูดผมเข้าใจว่าอย่างนี้นะคิด

เอาละสองปีแรก

แล้วจะมีเบอร์สองเป็นต่อ

ใครก็แล้วแต่ก็คงจะหาเสียงอย่างนั้นถ้า
ว่าจะ ก็มันก็ต้องมาอย่างนี้แหละ
เพราะว่าวันนี้ถือว่าชัดเจนใช่ไหมว่าสารรัฐธรรมนูญ
จะบอกว่าครบสองปียุบสภาไม่มีใครหาเสียงก็หรอก
ก็ต้องมีเป็นได้สองปีแล้วอีกถัดไปก็จะเป็นใครต่อมา
ทีนี้ผมผมเรียนตรงนี้นะฮะแปดปีเนี่ยนะครับมันก็ไม่นับในช่วงเป็นนายกรักษาการนะ
ผมเล่าให้ท่านท่านผู้ชมและคุณภาคภูมิฟังนะครับ
สมมุติว่า พลเอกประยุทธ์ท่านอยู่ถึงยี่สิบสี่มีนาคม
ผมหมายถึงหกหกขอโทษทีเป็นเรื่องของนี่แหละ วาระสภา

นี่ต้องก็ต้องเลือกตั้งเนี่ยนะครับภายในไม่เกินสี่สิบห้าวัน นะครับ
แล้วการประกาศผลการเลือกตั้งเนี่ย กกตมีเวลาถึงหกสิบวัน นะครับ ครับ
ตอนนี้ก็สามเดือนครึ่งนะแล้วกว่าที่จะ เลือกนายกได้อีกสักเดือนหนึ่งก็สักสี่เดือนครึ่ง
ไอ้ช่วงเวลาประมาณสี่เดือนห้าเดือนเนี่ย ไม่นับอยู่ในแปดปีนะ

ก็แปลว่าจะเริ่มนับอีกทีสมมุติท่านอยู่ครบเดือนมีนาเนี่ย นับอีกสี่เดือน
ตอนนี้หกถึงถึงเดือนมีนาเนี่ยหกเดือน สิงหา
ก็แปลว่าท่านจะเป็นนายกได้ถึงสิงหาปีหกแปดนะครับ

ไม่ใช่แค่เมษาเพราะฉะนั้นจะได้แถมอีกสี่เดือนในช่วงที่รักษาการนายก

ก็คือหมายว่าถ้าผมพูดเร็วๆขนาดนี้นะครับ
หมายถึงถ้าอยู่ครบถึง ยี่สิบสี่ มีนาคม หกหก
ท่านจะได้แถมอีกสี่เดือนสี่เดือนห้าเดือนเลย
ก็แปลว่าไม่ได้จบแค่หกเมษานะ
เพราะจะมีช่วงที่รักษาการจะไม่นับรวม

เมษาก็คือไปตกเอาสิงหาไง ครับ
ดังนั้นผมก็เลยมองว่าท่านนายกก็ ก็

เพราะว่าก็เป็นได้แค่ได้แค่ได้แค่นั้น
คือประมาณ สองปี นะครับ

ดังนั้นเนี่ยผมก็มองว่าถ้าจะหาเสียงนะครับ

คือเป็นนายกคนแรกนะ
มียุทธศาสตร์แบบนี้แบบนี้ทำต่อเนื่อง
นโยบายที่ผ่านมาต่อเนื่องไปสองปี
แล้วจะมีว่าที่นายกคนที่สอง รับลูกต่อ

ถามว่า ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย มันทีมหนึ่งทีมทีมหนึ่งทีม
ประมาณนี้แต่ว่าอันนี้ยังอีกไกลครับคุณภาคภูมิ
รอดูวันนี้กับพรุ่งนี้และกระแสสังคมว่าจะเป็นยังไงนะครับ
จะมีผลกระทบคือต้องรอดู
ผมเชื่อว่านักข่าวจะไปรอทำข่าวเยอะเลย ในวัน อืม เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง